พรรคเสรีรวมไทยนะครับ จุดยืนของพรรคก็คือ สิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันของประชาชนทุกคน การมีเสรีภาพเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่าชีวิต
จะมีความสุขได้ต้องมีเสรีภาพครับ และเสรีภาพเนี่ยจะเป็นประ
ตูบานแรกเลยที่ควรจะเปิดให้กับทุกๆคนนะครับ
เราควรจะมีเสรีภาพได้ในทุกๆเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาการเมืองอาชีพ
ในเรื่องรสนิยมทางเพศ
รวมทั้งเสรีภาพในความรักด้วย

ควรจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ไม่ควรถูกละเมิด
หรือถูกกีดกันรังเกียจ
ก็ควรจะได้รับสิทธิ์และความเสมอภาคในทางสังคมและกฎหมาย

แม้ว่าเรายังจะมีความแตกต่างกันในทางความคิดจิตสำนึก
และรสนิยมเช่นความแตกต่างกัน
ในเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศรสนิยมทางเพศ
แต่เราก็ควรจะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมประชาธิปไตย

ที่จะส่งเสริมและสนับสนุนทุกทุกคนที่มีความแตกต่างกันในทุกมิติ
ให้สิทธิเสมอภาคและเท่าเทียมกัน
ควรจะรับการแก้ไขทั้งในทางสังคมและกฎหมาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิทางกฎหมาย
แม้ว่าขณะนี้จะมีความคืบหน้าในเรื่องของกฎหมายพรบคู่ชีวิต
ได้ผ่านความเห็นชอบของกรมมาแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อไม่ได้
และยังรับบุตรบุญธรรมก็ไม่ได้
อีกทั้งสิทธิของพรบคู่ชีวิต ก็ไม่เท่าเทียมกันกับพรบคู่สมรสอยู่หลายประการทีเดียว
ในที่สุดแล้วเนี่ยถามว่าจุดหมายปลายทางของพรรคคืออะไร
เหมือนกับในประเทศสหรัฐอเมริกาในอังกฤษและในเยอรมนีครับ